ไปสวนสัตว์มาล่าสุดเมื่อไหร่จำได้ไหม

เออสองปีที่แล้วก็ไปทำข่าว

คุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงปีใหม่ปีนี้เนี่ยสวนสัตว์ดูสิตนะ

พาครอบครัวไปเที่ยวในกรุงเทพมหานคร

หลายคนแบบแหมไม่รู้ว่าครั้งล่าสุดไปมาเมื่อไหร่
แต่ว่าวันนี้คุณกมลวันการีพัฒ
จะพาเราไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตติดตามได้เลยครับ

ในสิบห้าชนิดสัตว์ป่าสงวนของไทย

แต่สามารถหาชมได้ที่สวนสัตว์ดุสิต

ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
พื้นที่จัดแสดงสัตว์ที่เด็กชอบ

อย่างยีราฟและฮิปโปโปเตมัส

เพราะว่าฮิปโปมันตัวใหญ่
แล้วมันมีสีชมพูผสมสีแดงนิด
แล้วหนูชอบสีชมพูหนูก็เลยชอบฮิปโปค่ะ

ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้
ทางสวนสัตว์ดุสิตได้เพิ่มจำนวนรอบการแสดง

เพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวค่ะ

ที่กระโดดขึ้นมาจากน้ำมาหม่งลูกบอล

ได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ทำให้มีผู้เข้าชมเต็มทุกรอบ
ปีนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนและชมสัตว์นานาชนิด
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าถึงร้อยละหกสิบ
ที่เหลือเป็นคนไทยร้อยละสี่สิบ
โดยหนึ่งครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ในสวนสัตว์ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ทำให้มีนักท่องเที่ยวเฉลี่ย สองหมื่น คนต่อวัน
ซึ่งสวนสัตว์ดุสิตมีมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัย
ของนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด
สวนสัตว์ดุสิตเราได้รับงบประมาณจากรัฐบาล
อาคารจอดรถมีอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวครับ
แล้วก็ซึ่งมีสี่ชั้นนะฮะสามเฟส
แล้วก็บริเวณรอบภายในสวนสัตว์ก็ตามเส้นทางตามถนน
และภายในกรงสัตว์ที่สำคัญสำคัญป้องกันการโจรกรรม
แต่ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิตบอกว่า
หากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
ตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงร้อยละสี่
เพราะปีใหม่นี้คนกรุงเทพเลือกเดินทางออกต่างจังหวัดมากขึ้น
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน แมวน้ำแอบ